ข่าวนี้เนี่ยจบไม่ได้ต้องไปดูต่อ

เพราะว่าพระเอกหนุ่มขวัญใจ
บอกเลยเป็นซุปตาขวัญใจ เงางามเงางาม
สาวทั่วโลกนะไม่ใช่ทั่วประเทศทั่วโลก

ไปดูเห็นแชร์กันเยอะเหลือเกิน

น้องมนต์เขาพกข้าวหลามมาด้วย

เหรออะไรล่ะ ไม่มันเซ็นเซอร์มันไม่เห็นว่าเป็น

บอกเลยว่าถ้าไม่เห็นว่าชีเปลือยที่อยู่ตรงหน้า
คือหนุ่มหล่ออย่างออแลนโดบลูมก็คงจะนึกว่า
เขาเขียนมานะอดำหลุดออกมาจากสวนอีเดน
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะถูกเผยแพร่
พร้อมกับรายงานว่านักแสดงหนุ่มหล่อราวเทพบุตรกรีกคนนี้
ควงเกลเฟนระดับนักร้องซุปตาอย่างเคที่เพอรี่
ทริปท่องเที่ยวพักผ่อนแบบธรรมชาติที่เกาะซาดิเนียประเทศอิตาลีค่ะ
แต่แทนที่สาวค่ะจะชีช้ำกะหล่ำปลี
กลับกลายเป็นว่าตื่นแต้ว
แปรูปกดซูมกันใหญ่เมื่อวานนี้

กดซูมเอ้ยไม่ใช่ตื่นเต้น
ตาโตกันใหญ่เลยเพราะว่า มิสเตอร์

เขาถือว่าทำผิวแทนได้ดีด้วยนะเพราะว่าทุกสัดส่วนของเขา

มีส่วนหนึ่งที่ไม่รับแสงแดดนะคุณดูดิ

ในโซเชียลก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าเออ

แต่ยังดีว่ามีหุ่นสามีเนี่ยดึงความสนใจไปนิดหนึ่ง

เรียกว่าไม่มีใครมองไปที่เคที่เลยนะคะ